ตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะสำหรับคนร้ายที่ก่อเหตุเชิดก๋วยเตี๋ยวเรือ
ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไปว่าคนร้ายเนี่ยค่ะ
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวยี่สิบถุง แล้วบอกว่าจะรีบนำไปอืม
ถวายเพลพระก็เลยต้อง รีบขอเอาไปก่อนสิบถุงได้ไหม ใช่
ฝากไว้อีกสิบถุงแล้วเดี๋ยวมาจ่ายเงินไปถวายพระก่อน
ใกล้แล้วใกล้จะฉันเพลแล้วคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็เห็นว่าจะไปถวายพระก็ ปล่อยไปสุดท้ายเชิดไปเลยเขาก็ให้
ไม่จ่ายเงินด้วยนะคะตำรวจเก่งมากจับกุมได้แล้ว
คุณผู้ชมคนร้ายบอกว่าที่ก่อเหตุลงไป
เพราะว่าหิวแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อเพราะว่าตอนจับเนี่ย
มีถุงก๋วยเตี๋ยวเรือแขวนอยู่ที่รถจักรยานยนต์
อีกสิบถุงร้อนอยู่เลยยังมีอีกเหรอ?
เพิ่งก่อเหตุหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นสิเพราะเห็นบอกว่า
ตอนนั้นที่โดนเนี่ยหลายร้านระแวกนั้นโดนเหมือนกัน
ใช่ตำรวจภูทรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีจับกุมได้แล้วค่ะ
นายทงชัยสุภกิจอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
หลังก่อเหตุสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ร้านโกบอยปากทางคลองสองอำเภอธัญบุรี
สั่งยี่สิบถุงอ้างว่านำไปถวายพระก่อนสิบถุง
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเอาอีกสิบถุงแล้วก็เดี๋ยวมาจ่ายเงินนะไม่ยอมจ่ายเงิน
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสืบสวนจนรู้เบาะแสแหล่งที่อยู่ติดตามตัวได้แล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
มีถุงก๋วยเตี๋ยวอยู่สิบถุงด้วยยังร้อนอยู่
แขวนอยู่ที่รถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ทงชัยบอกว่าตัวเองนั้นมีอาชีพรับจำนำรถจักรยานยนต์
วันเกิดเหตุไปดูรถแถวปฐุมธานี
รับว่าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวจริง
จะนำไปถวายพระจริงแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินจริง
เพราะวันนั้นไม่มีเงิน
นอกจากนำก๋วยเตี๋ยวไปถวายพระแล้ว
นำก๋วยเตี๋ยวไปแจกชาวบ้านด้วยนะ

ด้านแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็ไปที่สถานีตำรวจ

จำได้คนนี้แหละสั่งก๋วยเตี๋ยวฉัน

วันนั้นพี่มาซื้อกับคนนี้ไหมคะพี่

ครับครับ

ก็บอกซื้อเตี๋ยวสิบถุงมั้งนะ เก็บนี่ ยี่สิบ
ติดหูก่อนแล้วก็บอกว่า ทำเป็นคุยโทรศัพท์กับ

ผมบอกว่าสิบถุงแรกผมจะเอาไปให้พระฉันเพล ผมขอเอาไปสิบถุงก่อนแล้วอีกสิบถุงเดี๋ยวผมกลับมาจ่าย

แล้วเอาไปเลี้ยงพระจริงไหมฮะ

ทงชัยบอกว่าทำไปครั้งเดียวเอง

แต่ตำรวจเขาไม่เชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในย่านปทุมธานีพระนครศ
อายุทยานนทบุรีก็แจ้งตำรวจว่ามีคนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง
และอย่างที่บอกว่าแล้วทำไมอะทำไมยังมีก๋วยเตี๋ยวติดตัวอยู่เนี่ย
ร้อนอยู่สิบถุงจำนวนก็เท่ากันนะ

ตำรวจก็ถามนะว่าก๋วยเตี๋ยวนี้มาจากไหน
ทงชัยบอกว่าเป็นของภรรยาซื้อมาจากตลาดบางบัวทอง
ตำรวจบอกว่าจะมีการดำเนินคดีข้อหาช่อโกงค่ะ
หากผู้เสียหายคนไหนเคยถูกก่อเหตุแบบนี้
ไปแจ้งที่สถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
ให้ตรวจสอบได้นะคะว่าเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันหรือเปล่า
พ่อค้าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็ดูหน้าไว้
ถ้าคุ้นก็ไปเลยที่สถานีตำรวจนะคะ